การละเล่นแอวสาวเดือนห้ามีรูปแบบการละเล่นที่เน้นการใช้ภาษาร้องเป็นกลอนลำ
การร้องของทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงมีลักษณะเป็นการร้องแก้กัน
ความสนุกสนานจึงเกิดจากการร้องโต้ตอบกันได้ในภาษากรอนที่มีสัมผัสและถ้อยคำที่ใช้เกี้ยวกัน
ผู้ร้องจึงต้องมีไหวพลิบในการร้องโต้กัน
ถ้ายิ่งร้องโต้ตอบกันแบบทันทีทันใดเรียกว่าเป็นการสาดกรอนใส่กัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน